เริ่มข่าวแซ่บข่าวแรกกันก่อนเลยนะคะ
จากกระแสข่าวก่อนหน้านี้มีเพจหนึ่ง
กุเรื่องขึ้นมานะคะว่ามีนางร้ายปอปาอักษรย่อปอปานะคะ
ช้ำหนักนะคะเพราะว่าสามีซุกกิ๊ก
ก่อนหน้านี้คุณหนิงปณิตาออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่ใช่ครอบครัวของเธอ
ต่อจากนั้นก็เป็นคุณเปิ้ลภารดีส่งสามีออกมาเคลียร์

เหลืออีกหนึ่งปอที่ถูกจับตามองมาก
ก็คือคุณปอเป้ยปานวาดนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าเธอมีการโพสต์ข้อความลงในไอจีส่วนตัว
ถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้ว
เรื่องจริงเป็นยังไงไปฟังจากปากเธอดูค่ะ
นางร้ายคุณแม่ลูกหนึ่งเป้ยปานวาด
เป็นนางร้ายเบอร์ล่าสุดที่ต้องตอบคำถาม
ว่าครอบครัวเข้าข่ายขาเตียงสั่นหรือไม่
หลังมีข่าวลือหนาหูนางร้ายปอปาช้ำรักเพราะถูกสามีนอกใจ
โดยเป้ยปานวาดเปิดใจกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรก
พร้อมกับยอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่าครอบครัวของเธอมีปัญหาจริง
แต่ไม่ได้ใหญ่โตอย่างที่หลายคนเข้าใจตามที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้
และไม่ขอลงลึกถึงรายละเอียดของปัญหา
โดยเธอเลือกที่จะปรับความเข้าใจกับสามีป๊อปนิธิ
และให้อภัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อรักษาความเป็นครอบครัวเอาไว้ค่ะ
ก้อยก็ยอมรับว่าครอบครัวของก้อยก็มีปัญหา

แล้วก็เราเลือกที่จะให้อภัยซึ่งกันแล้วกันนะคะ

แต่ว่าไม่ได้ใหญ่โตหรือว่า
คือเขาเรียกว่า ไม่ได้
ไม่ได้ใหญ่โตตามที่ ตามที่ทุกคนคิดอะค่ะ
พี่ป๊อปเขาสัญญาอะไรไหมคะพี่?

เกิดพี่ได้มีโอกาสเจอได้เจอคุณป๊อป
ก็ถามในส่วนของคุณป๊อปตรงนี้เองดีกว่า

แต่ตรงนี้เราจะไม่พูดให้มันแบบว่าเป็นประเด็นนู่นนี่นั่น

ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นดีขึ้นค่ะ
เพราะว่าคือพื้นฐานคำว่าครอบครัวมันก็มีจากความรักอยู่แล้ว
แข็งขึ้นค่ะเพราะเรามีความรู้สึกว่า เรามีลูกอะ
เรามีคนที่เรารัก คุณป๊อปก็รักเราแล้วเราก็รักคุณป๊อป
ให้อภัยเพราะว่าไม่เป็นไรก็คือครอบครัวยังเป็นครอบครัวเหมือนเดิม